ดูเรื่องบนท้องถนนคือรถเสียและจอดคาอยู่ที่ยูเทิร์นแต่ไม่มีใครลงไปช่วยคือถ้าไม่เข็นอะมันก็ไปกันไม่ได้สุดท้ายมีคนคนหนึ่งต้องลงไปช่วยและคนอื่นก็นั่งมองกันหน้าตาเฉย แบบนี้ครับ ค่ะ
คือมาเสียตรงจุดยูเทิร์นครับมันขวางอยู่ทั้งยูเทิร์นก็ยูไม่ได้ทางตรงก็ไปไม่ได้แล้วก็อยู่อย่างนี้อยู่พักนึงครับสุดท้ายพ่อหนุ่มคนนี้ขับรถบรรทุกน้ำมันเห็นเหตุการณ์ก็เอาก็ทำไมเข็นแล้วจะไปกันยังไงก็เลยลงไปเข็นนะเสร็จสับปุ๊บพอเข็นปุ๊บอ้าวรถคันนั้นสตาร์ทต่อไปได้ไปเลยครับนู่นไปนู่นเลยนะครับพอกลับมาเขาบอกโอ้ยถ้าถ้ามันลงไปเข็นก็คงติดกันอีกยาวแหละก็เลยเขียนแคปชั่นเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้คือฝากคนใช้รถใช้ถนนนะเนาะน้ำใจอะครับนะฮะลงไปช่วยกันนะฮะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะได้สุดท้ายคนก็ไปได้กันหมดนะฮะอย่าแบบบีบแต่ไล่อย่างเดียวเพราะบางทีเนี่ยเขาก็ต้องการความช่วยเหลือเนาะจุดเกิดเหตุอยู่แถวคลองสองนะฮะอำเภอคลองหลวงที่ปทุมทีมข่าวก็ติดต่อไปยังพี่ที่ลงไป เข็นแล้วก็เป็นเจ้าของคลิปชื่อว่าคุณธินกรบอกว่าคือตอนนั้นน่ะเขารู้แล้วว่ารถเก๋งคันนั้นน่ะเสียเหมือนระบบเกียร์

ชาวเน็ตก็เป็นสองเสียงสองฝั่งคุณผู้ชมฝั่งหนึ่งก็ชื่นชมพี่ธินกรอีกฝั่งหนึ่งคือก็เขาไม่รู้ว่ารถเขาเสียไงก็เลยไม่มีคนลงไปช่วยอะไรแบบนี้อะยังไงก็มีน้ำใจให้กันแล้วกันนะครับ คุณผู้ชม